ซึ่งล่าสุดสภาสูงก็ได้มีการผ่านกฎหมาย
ที่จะให้มีการแต่งตั้งที่ปรึกษาแห่งรัฐนะครับ
ขั้นตอนต่อจากนี้ก็จะต้องผ่านไปยังสภาล่าง
แล้วเราต้องคงต้องติดตามดูว่าสภาร่างจะผ่านกฎหมายนี้หรือไม่

ใครเป็นใครกันบ้างในคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดใหม่นี้นะครับ
พวกเขานั้นมีเบื้องลึกเบื้องหลังมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ
ไปดูคณะรัฐมนตรีชมหน้าของรัฐบาลชุดใหม่ของพม่าครับ
ไปดูที่หัวขบวนก่อนครับแน่นอนครับว่าหัวขบวนนั้นแน่นอน
แล้วก็มีรองประธานธิบดีอยู่สองคนด้วยกันนะครับ
นั่นก็คือมิ้นสวยมิ้นสวยนั้นก็มาเป็นรองประธานพิธี
ซึ่งมาจากโคต้าของกองทัพ คนนี้เป็นพลเรือนนะครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งรองประธานาธิบดีก็คือเฮนลี่วันเทียว
แล้วก็ที่เห็นอยู่ สี่ กระทรวงอันนี้ไม่ได้เป็นการโคลนนิ่งนะครับ
เพราะว่าอองซานซูจีนั้นควบทั้งหมด สี่ กระทรวงด้วยกัน
ต่างประเทศศึกษาธิการสำนักประธานธิบดี
พลังงานแล้วก็ไฟฟ้าแล้วก็ที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกัน
ล่าสุดนั้นก็คือตำแหน่งที่ปรึกษาแห่งรัฐซึ่งจะทำให้เธอมีอำนาจขึ้นมาอยู่ตรงนี้
ซึ่งจะมีอำนาจค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับประธานาธิบดี
ต้องรอนะครับว่าตกลงแล้วจะสามารถผ่านสภาร่างไปได้หรือไม่
ถ้าผ่านสภาร่างไปได้นะครับ นางองซานซูจีก็จะขึ้นมาเป็นตำแหน่งนี้
ซึ่งจะมีอำนาจหน้าที่คล้ายกับนายกรัฐมนตรีครับ
นี้เราจะแบ่งกลุ่มดูรัฐมนตรีในกลุ่มอื่นๆของกระทรวงอื่นๆกันบ้าง
แบ่งกลุ่มจากผู้ที่มาจากข้าราชการและก็นักวิชาการ
ข้าราชการนักวิชาการหรือที่เราเรียกว่าเทคโนแครต
นั้นก็จะคุมอยู่ทั้งหมด สี่ กระทรวงด้วยกัน

คนพวกนี้ก็จะมาจากข้าราชการแล้วก็นักวิชาการ
ไปดูกลุ่มคนต่อไปครับที่จะเข้ามาบริหารประเทศ

แน่นอนครับว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่แปลกครับที่จะเอาหมอมาเป็นรัฐมนตรี
แต่ว่าที่หลายคนจับตามองก็คือรัฐมนตรีประชาสัมพันธ์
ว่าจะต้องเอาคุณหมอเปมิ้นมาเป็นรัฐมนตรีทำไม
เพราะว่าคนนี้เคยมีอดีตนะครับเป็นนักเขียนมาก่อน
แล้วก็เคยที่จะมาฝึกงานแล้วก็มาอบรม
เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นนักข่าวในสมัยที่เป็นวัยรุ่นด้วย
เริ่มว่าเบื้องหลังนั้นก็เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์อยู่บ้าง
ไปดูกลุ่มของนักธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจนั้น
ไม่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศจะสามารถนำพาเรื่องเศรษฐกิจไปได้หรือไม่
ซึ่งรัฐมนตรีที่นำมาช่วยงานในครั้งนี้ก็นำเอามาจากนักธุรกิจด้วยเช่นกัน
ก็มีรัฐมนตรีก่อสร้าง คนนี้ครับเป็นเจ้าของบริษัทน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติ

ซึ่งก็เป็นผู้นำเข้าเป็นผู้แทนจำหน่ายนะครับรถยนต์ยี่ห้อเกียร์อย่างเป็นทางการของพม่า
แล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็คือรัฐมนตรีเรื่องโรงแรมแล้วก็การท่องเที่ยว
คนนี้ก็มีประสบการณ์ในการบริหารเป็นเจ้าของโรงแรมอยู่หลายแห่งด้วยกัน

นั่นก็คือกระทรวงชาติภัณฑ์
กระทรวงนี้ตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะมารองรับเกี่ยวกับการเจรจาสันติภาพ
ซึ่งผู้ที่มาดำรงตำแหน่งเจ้ากระทรวงก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
นั่นก็คือนายเท็จลวินซึ่งก็เป็นผู้อาวุโส
แล้วก็มีบทบาทนะครับเคลื่อนไหวทางการเมืองให้กับกลุ่มชาติภัณฑ์มอนมาตั้งแต่อดีต
ก็เลยมาดูแลเกี่ยวกับกระทรวงชาติพันธุ์ครับ
ทีนี้มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าช่วยมาร
ก็ทำให้ช่วยมานั้นมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับนางองซานซูจี
กับช่วยมารสองคนที่ได้มาดำรงตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องของทางสังคม

แล้วก็เป็นรัฐมนตรีแรงงานการย้ายถิ่นแล้วก็ประชากร
คนนี้ก็เป็นผู้ที่สนิทสนมกับช่วยมาร

ไปดูรัฐมนตรีที่มาจากกองทัพอันนี้พลเรือนแตะไม่ได้

กระทรวงนี้จะต้องมาจากทหารเท่านั้น ก็มีมหาดไทยกลาโหม แล้วก็กิจการชายแดน ซึ่งรัฐมนตรีมหาดไทย ก็รัฐมนตรีกลาโหมนะครับก็คือพลโทเซนวินคนนี้ประวัติเป็นทหารอา
มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี และที่สำคัญคนใกล้ตัวบอกว่าเป็นคนที่ใจเย็น ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือพลโทเยอ่องคนนี้ก็คงจะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด

โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องชายแดนเพราะดูเรื่องของกิจการชายแดนนะครับ
แต่ว่าล่าสุดนั้นได้กลายเป็นคนที่ทางด้านของ
ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกิจการชายแดนครับ

ของคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดใหม่ของพม่านะครับ